เอาล่ะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อกี้คู่เขากำลังรักกันหวานดีอยู่นะ
แต่ว่าคู่นี้เนี่ยเพิ่งจะประกาศยุติความสัมพันธ์กันไปนะ
สำหรับหน่องธนาแล้วก็แพรวานะคะ
ก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงเขาออกมาเปิดใจแล้วแหละว่า
เลิกรากันไปทั้งที่ยังรักกันอยู่ค่ะ
ล่าสุดเมื่อค่ำวานนี้หนุ่มหน่องเองก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะ
เจ้าตัวยอมรับชัดเจนเลยว่าความสัมพันธ์ที่จบลงไปเนี่ย
เป็นการพูดคุยแล้วก็จบกันด้วยดีนะคะ
คือไม่ได้มีปัญหาเรื่องของมือที่สาม สี่ ห้าหรืออะไรทั้งนั้น
ส่วนสภาพจิตใจตอนนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ
หลังจากนี้ก็ขอใช้เวลาในการเยียวยาหัวใจ

เพราะยังมีความหวังดีให้กันอยู่เสมอค่ะ
สภาพจิตใจตอนนี้ก็ ก็มีดีขึ้นแล้วครับ

ว่าก่อนที่ออกมาพูดกันหรือยังไงอะไรเงี้ย ไม่

ตั้งแต่ที่จบกันไปก็คือไม่ไม่ได้มีติดต่อกันเลยครับ
อย่างที่น้องบอกเลยว่าเราทั้งสองคนปรับกันมาแล้ว
ไม่ใช่ว่าเหมือนกับมีปัญหานิดหน่อยก็ถึงแยกกัน
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นเลยจริงครับ
คอมเมนต์เขาบอกว่าเออเป็นเพราะว่ารักกันไม่มากพอหรือเปล่า

ที่อยู่ในจุดที่มองเห็น

เพราะว่าเรารักกันมากพอ

คือแพรวาเขาก็บอกนะว่าคือไม่อยากที่จะยื้อไปมากกว่านี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันถึงจุดหนึ่งมันอาจจะมองหน้ากันไม่ติด
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์มันยังโอเคอยู่ไง
เออนะคะก็ไม่มีใครโทษใครนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้